คุณผู้ชมนี่ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้
ไม่รู้จะสงสารหรือว่าจะขำก่อนดีนะคะ

หมาชื่อว่าน้องตาสวย

ไม่ตรงปกค่ะหายไปจากบ้านสี่วันกลับมาอีกที

ตอนกลางคืนนอนนอนนอกบ้านแล้วครับ
ก็นอนแถวตรงนี้ครับหน้าประตูบ้านมั่ง
นอนที่เขาชอบนอนข้างรถ

ฟูฟูปุยขาวเทา
เหมือนที่หัวมันมีนั่นแหละแล้วทำไมมัน
นี่สภาพเนี่ยแทบจะไม่ใช่หมาแล้ว
แทบจะเรียกว่าสิงโตแล้วเห็นไหม

โอ้มันใครไปทำอะไรกับมันเนี่ยคะ

หมาตัวนี้ชื่อว่าน้องตาสวยอายุสี่ปีค่ะ
น้องหายออกไปจากบ้านได้ประมาณสี่วัน

คุณวิทยาอายุสี่สิบสองปีท่านก็เลยไปโพสต์เฟซบุ๊กตามหา
ตอนที่เอาภาพขึ้นนะจะบอกว่านี่เห็นไหม
ซ้ายกับขวา ตอนโพสต์เฟซบุ๊กตามหาเฮ้ย
คนสวยดูร่าเริงน่ารัก
แต่สุดท้ายพอไปเจอไม่ตรงปกฮะ
แทบจำไม่ได้เลยคนที่เคยสวยงามถูกตัดเกลียนแบบนี้

เท้าสี่ข้างหางที่เป็นพวง
กลายเป็นว่าไม่เหลือเลยอะดูสิเหลือแค่นั้นจริงเลยอะ

ทีนี้คุณวิทยาบอกว่าคือปกติเนี่ยเลี้ยงน้องไว้ที่บ้านด้วยกันเนี่ยแหละ
ตำบลสันนาเมงที่สันทรายเชียงใหม่
แต่วันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ไปทำธุระที่กรุงเทพก็เลยพาน้องตาสวยเนี่ยไปฝากเลี้ยงไว้
กับคนที่รู้จักก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ
ทีนี้พอวันที่ห้ากุมภาพันธ์คนที่รับฝากเลี้ยงบอกว่า
น้องหายไปวิ่งเล่นแล้วก็หายออกไปจากบ้าน
โอ้โหเจ้าของใจไม่ดีแล้วตีรถกลับมาเลยค่ะ
จากกรุงเทพมาเชียงใหม่กลับทันทีเลยค่ะ
ปั่นจักรยานตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แล้วเนี่ยค่ะประกาศตามหาสุนัขสุดท้ายต้องโพสต์เฟซบุ๊กตามหาแบบนี้
จนกระทั่งวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารอปภของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ห่างออกไปจากบ้านของคุณวิชยาสักประมาณสิบกิโลเมตร
รอปภท่านนี้แจ้งมาบอกว่ามีคนไปเจอน้องตาสวยนะ
โอ้โหคราวนี้รีบเลยค่ะ รีบไปโอ้โหแต่พอเจอปุ๊บ ครับ
แต่เอาล่ะแต่เอาล่ะคุณวิทยาบอกว่าก็ต้องขอบคุณนะคะ
ไม่รู้แหละใครดูแลต้องขอบคุณคนที่ช่วยดูแล
แล้วก็พาไปตัดขนนะคะเพราะช่วงที่หายไปเนี่ย

จนโครนมันเลอะเต็มตัวเลย

คนมันติดกับขนมันล้างออกมันยาก

แต่บางพันธุ์ทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะเกิดโกนปุ๊บขนมันช็อตแล้วมันจะไม่ขึ้น
เป็นแค่บางพันธุ์อาจจะทำอย่างนี้ได้แต่บางพันธุ์ทำอย่างนี้ไม่ได้
แต่คนที่ไปทำแบบนี้กับน้องเนี่ยทำแบบนี้กับน้องตาสวยคือเขาหวังดีไง

ไปเล่นโครนมาในทุ่งนาจนกระทั่งมันแห้งกัน
คือเอายังไงก็เอาไม่ออกอาบน้ำกี่รอบแล้วมันก็ไม่ออก
สุดท้ายก็ต้องตัดขนแบบนี้นะคะ
คือเจ้าของบอกว่าน้องตาสวยเป็นหมาเชื่องขี้เล่นซุกซน
ไม่เคยหายออกจากบ้านเลยนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีมาก
คนที่ไปเจอเนี่ยเป็นคนรักหมาด้วย
เขาก็เลยดูแลน้องอย่างดีแบบนี้แล้วก็ส่งคืนแบบดูสิ

ตายังสวยเหมือนเดิมจ๋องไปเลยนะคะ
คือเขาก็คงใจหายเหมือนกันนะว่าสภาพตัวเองทำไมเป็นแบบนี้
ส่องกระจกนี่น่าจะตกใจตัวเองมากกว่านี้นะ
แต่อย่างน้อยก็กลับมาปลอดภัยก็โอเคนะ

อย่างพันปอมเนี่ยมันจะมีขนเรียกว่าขนสำลี

ถ้าไปโกนเอาติดหนังมันออกเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเลยมันช็อต

แต่น้องตาสวยให้ตั้งนามสกุลให้ได้ไหม
ทำไมว่าน้องตาสวยนามสกุลบุญรอด

ไม่ว่าแมวหรือหมานะครับปุ้ยตั้งบุญรอดหมดเลย